ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยคุณนัทพงศ์ค่ะ
เมื่อมีคลิปนี้เนี่ยลงในโซเชียลนะคะ
เป็นคลิปของพระรูปหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็ว่ากันว่าเป็นเจ้าอาวาสของวัดแห่งหนึ่ง
เป็นคลิปขณะที่กำลังมีความสัมพันธ์นะคะ
กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นคารวาสในลักษณะอนาจารย์นะคะ
เป็นวัดที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น

แล้วก็มีคนมาให้ข้อมูลเพิ่มด้วย
บอกว่าพระรูปนี้เนี่ยชอบดื่มเหล้า
และชอบพาผู้ชายมานอนที่กุฏิด้วยเป็นประจำนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยได้รับคลิปนี้นะคะ
แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าพระสงฆ์ในคลิปเนี่ยนะคะ
เป็นเจ้าอาวาสของวัดแห่งหนึ่งในอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือกุฏิของเจ้าอาวาสนี่แหละ

เพราะภาพนี้มันอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างอนาจารย์เลย
พลเมืองดีบอกว่าเจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ย
พื้นเพเดิมอยู่ที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น
มีพฤติกรรมชอบดื่มเหล้าชอบพาผู้ชายมานอนในกุฏิเป็นประจำ
คณะกรรมการวัดผู้นำชุมชนก็รู้เห็นเรื่องนี้

เพราะว่ามีผลประโยชน์จากเจ้าอาวาส
โดยกรรมการวัดเนี่ยทำแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้ว

เมื่อเช้านี้นะคะทีมข่าวไปที่วัดนี้ค่ะ
ไปพบกับพระประสิทธิ์ ธรรมกาโมเจ้าอาวาสวัดที่ถูกพาดพิง

เจ้าอาวาสก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ใช่ตนเอง
พร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่เคยประพฤติตัวแบบนี้ค่ะ อันนี้อันนี้บ่แม่นบ่แม่นหลวงพ่อบ่ครับ อ๋อ ครับ ครับ อันในคลิปกับบ่แม่นหลวง บ่รู้เรื่องเลย บ่ฮู้เลย บ่รู้เรื่องเลย

ก็ไปคุยกับเจ้าอาวาสได้สักพักนึง
ก็ปรากฏว่าพระอธิการปรีดีผลยาโน
ที่ปรึกษาคณะสงฆ์วัดป่ากิติยาน

มากับพระนาวินอนาลโย
พระเลขานุการเจ้าคณะอำเภอมาที่วัดนี้เหมือนกันนะคะ

เพราะในคลิปเนี่ยชัดเจนว่าเป็นภาพของพระประสิทธิ์
แล้วก็มันเป็นความผิดที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับพระสงฆ์
ก็ลงความเห็นกันว่าต้องศึกขาดจากความเป็นพระทันที
แล้วเนี่ยค่ะก็นำไปสู่การศึกอย่างที่เราเห็นนะคะ
อดีตเจ้าอาวาสหลังจากที่กลายเป็นนายประสิทธิ์ปัทภี
ก็ยังยืนยันนะคะว่าในคลิปไม่ใช่ภาพตัวเอง
นักข่าวก็เลยอ้าวถ้างั้นขอเข้าไปดูในกุฏิหน่อยนะคะ
เราก็เข้าไปในกุฏิสังเกตนะคะเอาคลิปภาพไปเปรียบเทียบกับกุฏิ
ที่เกิดเหตุที่อยู่ในคลิปไม่ว่าจะเป็นที่นอนผ้าม่าน
หรือแม้กระทั่งกระเบื้อง ผู้สื่อข่าวบอกมันเหมือนกันในคลิปเลยเนี่ย
เห็นไหมคะมุมมุมเมื่อกี้เราในคลิปเราจะเห็นมุมผ้าม่านตรงเนี้ยเนี่ย
มันเหมือนกับในคลิปเลยนะคะผู้สื่อข่าวลองเปรียบเทียบดู
คือพอถึงจุดนี้เนี่ยอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยก็อ้างถึงผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าไนโก้
นะคะนายประสิทธิ์เนี่ยบอกว่าไนโก้เนี่ยมาจากมาจากภาคใต้
ก็คือคนที่อยู่ในคลิปนั่นแหละชื่อว่าไนโก้มาจากทางภาคใต้
มาอยู่ที่วัดด้วยกันประมาณหนึ่งเดือนคนนี้เป็นคนทำนะคะ
แล้วก็ถ่ายคลิปน่าจะแอบมาเอากุญแจกุฏิไป
แล้วแอบพาพระรูปอื่นเข้ามาทำแบบนี้เพื่อหวังจะทำร้ายตนเอง
ยืนยันย้ำนะคะว่าไม่ใช่ตนเองจริงค่ะ
หลวงพ่อยืนยันความบริสุทธิ์ไหมว่าคิดว่าเป็นหลวงพ่อไหม
ไม่เลย ดินเทวดาฟ้าดินเป็นพยานได้ หลวงพ่อบริสุทธิ์
ขณะที่พระครูอนาวินอนาลโยพระเลขาธิการเจ้าคณะอำเภอภูเวียงเนี่ย
ก็ยืนยันเหมือนกันนะคะบอกว่าเห็นแค่หางตาก็จำได้
แล้วท่านก็บอกท่านผิดหวังที่ผ่านมาพระรูปนี้ปฏิบัติมี
ปฏิบัติดีมาตลอดบวชมาแปดพรรษาถึงได้แต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส
แต่ว่ากลับมาทำเรื่องไม่เหมาะสมนะคะส่วนอดีตเจ้าอาวาสที่สึกแล้ว
ทางวัดก็ให้คนขับรถไปส่งที่อำเภอหนองเรือซึ่งเป็นบ้านเกิดค่ะ ครับ
บ่ได้รู้มาก่อนเลย แล้วก็บ่มีคล้ายๆว่าบ่มีพิรุธ
อิหยังพอเฮาสิจับได้ว่าพระรูปนี้เพิ่นปฏิบัติโตนอกรีตนอกรอยแบบนี้นะ
ก็บ่คิดว่าสิเป็นจั่งซี้ดูแลกันมาก็เป็นพระผู้เฒ่ามาบวช
แล้วก็อยู่กับวัดนั่นก็หกเจ็ดแปดปีพุ่นล่ะ
จังค่อยได้ตั้งเป็นเจ้าอาวาสให้เพราะว่าพระก็บ่ค่อยมี
ซึ่งพฤติกรรมของเพิ่นกับพอเบิงพอเบิงพอดูพอแลกันได้นะ
บ่ได้คิดได้คาดเลยว่า เพิ่นสิออกมาในรูปแบบนี้